ความคืบหน้าเหตุสลดพ่อเลี้ยงที่เป็นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ค้อนทุบลูกเลี้ยงซึ่งลูกเลี้ยงตั้งคันอยู่ด้วยเจ็ดเดือน
ปรากฏว่าลูกเลี้ยงตายทั้งกลมนะคะหลังจากที่ก่อเหตุเสร็จปุ๊บหนีไป
คุณผู้ชมเมื่อวานมีคนไปพบว่าดื่มยาเบื่อหนูหวังกะจะฆ่าตัวตาย
แต่ตำรวจบอกว่าไม่ใช่หรอกน่าจะเป็นการสร้างภาพมากกว่า
เหมือนกับว่าตัวเองสำนึกผิดแล้วกินยาหวังจะฆ่าตัวตาย
จริงแล้วไม่ได้อยากให้ตัวเองตายจริงหรอก
เพราะว่าใช่ไปดูปริมาณกินไปน้อยมากเลยนะคะ
เป็นเหตุการณ์พ่อเลี้ยงค่ะใช้ค้อนทุบศีรษะลูกเลี้ยง
ซึ่งตั้งคันอยู่ด้วยนะคะเจ็ดเดือนเสียชีวิต

เนื่องจากว่าไม่พอใจที่ภรรยารักของตัวเองหนีออกจากบ้านไป
เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาทะเลาะเขามีปากเสียงกัน
เรื่องเพียงเพราะว่าภรรยาเนี่ยไปรัก
แล้วก็ตามใจลูกสาวที่กำลังตั้งท้องมากกว่าตัวเอง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา

ตำรวจสนคณะยาวแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ชีพ
ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีบอกว่าพบชายคนหนึ่งนะ
กินยาเบื่อหนูนอนน้ำลายฟูมปาก
อยู่ในป่าละเมาะบริเวณอู่รถเมษายหนึ่งสอง
แขวงคลองจั่นเขตบางกะปิกรุงเทพก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะพอไปถึงนี่นะไปค้นในกระเป๋าของผู้ชายคนนี้แหละค่ะพบมีสมุดบัญชีธนาคารระบุชื่อคือนายภูมิใจเหลืองทองซึ่ง
เป็นชื่อเดียวกันกับพ่อเลี้ยงใจโหด
ที่ก่อเหตุฆ่าลูกเลี้ยงเมื่อสามวันก่อน
แล้วก็ไปพบซองยาเบื่อหนูของผู้ตาย
ถูกทิ้งไว้ที่คลองพังพวย
ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุมากนัก
จากนั้นเจ้าหน้าที่กู้ชีพได้ให้การช่วยเหลือ
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนพรัชราชธานีค่ะ
ขณะที่นางพิมวิมลจันทโมคาแม่ของผู้เสียชีวิต
เชื่อว่าที่นายภูมิใจทำแบบนั้น
เพราะต้องการที่จะหนีความผิดในสิ่งที่เขาทำ
หลังจากนี้หากผู้ต้องหาจะมาขอขมา

ไม่เอาไม่รับไม่รับการขอขมา

จนสามารถจับกลุ่มพ่อเลี้ยงโหดรายนี้ได้ค่ะ

พยายามจะหนีปัญหาในเมื่อเขาทำในสิ่งที่เขาต้องการแล้วเพราะชีวิตเขาเขาก็ไม่มีใครตัวคนเดียวเขาก็ ตายก็ได้ ไม่มีอะไรที่จะต้องอยู่ในโลกใบนี้แล้ว
เขาจะชอบพูดเสมอแบบเนี้ยก็ขอขอบคุณสื่อทุกคนค่ะที่ช่วยเหลือแล้วก็ ไวมากค่ะมันเป็นหูเป็นตาให้ทุกอย่างเพราะว่า เราและลูกทุกคนนอนไม่หลับ เครียดมากค่ะ ค่ะ เราอยากให้เขารับโทษ อยากให้เขารับโทษตามกฎหมายค่ะคือกรรมใครก็คนใดก่อก็คนนั้นรับไป
ถามว่าอยากอยากให้มาไหม

ให้เขามาดูสิ่งที่เขาทำมันน่ากลัวไหม
ผู้หญิงคนหนึ่งที่ตั้งท้อง

ที่นี่ไม่รับการขอขมาส่วนยมบาลไม่รับพ่อเลี้ยงโหดรายนี้
เพราะว่าพยายามที่จะกินยาเบื่อหนูไปแต่ก็ไม่ตายฟื้นมารับกรรมนะคะ
อีกคนหนึ่งก็น่าเห็นใจเช่นเดียวกันก็คือสามีของผู้เสียชีวิต
คือนายธนวัฒน์แก้วคำสอนอายุยี่สิบเก้าปีนะคะ
บอกว่าก็ไม่รับคำขอขมาเช่นเดียวกันแต่สิ่งที่อยากจะถามกับคนก่อเหตุ
ก็คือนายภูมิใจเนี่ยบอกว่า คือทำภรรยาและลูกของผมทำไม
ส่วนเรื่องของการดำเนินคดีกับผู้ต้องหานั้นนะคะ
คุณธนวัฒน์บอกว่าขอร้องขอร้องกับตำรวจบอกว่าอย่าลดโทษให้กับพ่อเลี้ยงโหดรายนี้
อยากให้ภรรยาและลูกสาวของตัวเองเป็นเคสตัวอย่างของสังคมค่ะ
เห็นหลากหลายคดีมากเลยที่ทำร้ายผู้หญิงทำร้ายคนท้อง
แล้วก็เขาเสียชีวิตอะเขาไม่เคยทำความผิดก็จริงพี่
แต่พอมันเกิดขึ้นมาแล้วโทษประหารรับปุ๊บ
ก็เหลือจำคุก มีลดโทษบ้างมีอะไรบ้างคือมัน
คือประหารคือประหารนะพี่ผมอยากให้ทางตำรวจ
หรือผู้ที่มีเกี่ยวข้องไงพี่ช่วย
หรือว่าผมว่าแล้วกันพี่ช่วย ในคดีนี้หน่อย

คุณผู้ชมเห็นไหมระหว่างที่เขาคุยกับนักข่าว

มันคือที่ปิดขวดนม
เพื่อเตรียมเอาไว้ให้ลูกใกล้คลอดแต่ลูกก็ไม่ได้เห็นหน้าพ่อไง
เขายังถือไว้ตลอดเวลาไอ้สีเขียวนะที่เห็นภาพเมื่อสักครู่นะ
คุณธนวัฒน์นี่เสียทั้งภรรยาแล้วก็ลูกเลยนะ

ฝาขวดนมลูกแต่ยังไม่เห็นหน้าลูกเลย
ลูกมาเสียพร้อมภรรยาซะก่อนนะฮะ
ทีนี้ล่าสุดทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกสิงห์สิงห์เดชผู้กำกับสนคันนายาว
ทีนี้ทางด้านของตำรวจฝ่ายสืบสวนสนคณะยาวก็คุมตัว
ไปสอบสวนที่สนคณะยาวทันที
นายภูมิใจสารภาพด้วยความสลดว่าเป็นคนลงมือฆ่าผู้ตายจริง
โดยช่วงหลังมีปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งกันกับเมียหนักมากถึงขั้นกับเมียหนีไป
นายภูมิใจก็เครียดประกอบกับว่าผู้ตายเองก็คือลูกเลี้ยงเป็นคนที่รักเมียที่สุด
ก็แน่นอนก็ลูกกับแม่เขารักกันที่สุดอยู่แล้ว
ก็เลยใช้ค้อนเนี่ยซึ่งวางอยู่ในบ้านอยู่แล้วเนี่ยไปทุบตีผู้ตาย โดยที่ผู้ตายเนี่ยไม่ได้ต่อสู้ขัดขืนแม้แต่นิดเดียวครับ
หลังจากสอบสวนเสร็จแล้วก็ให้นายภูมิใจพักเนื่องจากว่ายังคงมีอาการอ่อนเพลียจากการที่เขากินยาตาย
แล้วก็จะมีการสอบอย่างละเอียดอีกครั้งในวันนี้พร้อมกับมีการเตรียมจะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพต่อไปนะครับ